เอาละค่ะเย็นย่ำเริ่มค่ำแบบนี้นะคะ

ถ้ายังค่ะนำเสนอร้านนี้เลยค่ะ
คุณเอิร์ทนะคะลูกปากกิ๊กเนี่ยนะคะ
ร้านชื่อหลานกลมกิ๊กค่ะ

วันนี้ค่ะเปาวลีพรพิมลกับสามีหนุ่มเอิร์ทเนี่ยค่ะเปิด
เปิดให้บริการแล้วนะคะคือไปทานที่ร้านได้ค่ะ
โดยวันนี้ค่ะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
น้องเปล่ากับหนุ่มเอิร์ทเนี่ยชวนพี่สื่อมวลชนนะคะไปเปรียบ
ไปเก็บภาพการจัดเขาเรียกอะไรตามมาตราต่างนะคะคุณผู้ชมนะคะ
มาตรการต่างนะคะที่ทางรัฐบาลเขาขอร้องมาค่ะ
ซึ่งทั้งคู่นะคะก็เปิดใจว่ากว่าสองเดือนที่ปิดไปเนี่ย
ได้รับความเมตตาจากเจ้าของที่ลดค่าเช่าให้นะ
ส่วนร้านนะคะก็ยังดูแลพนักงานอยู่ทั้ง ยี่สิบแปด คน
ไม่ลดเงินเดือนไม่ไล่ไปไหนนะคะเพราะให้อยู่ที่นี่แหละนะคะ
แล้วก็ดูแลกันไปค่ะพร้อมกัดฟันสู้แม้กระทบโควิดแสนสาหัส

น้อง
อยู่ครบไหมคะ อยู่ครบครับอยู่ครบครับ
แต่ว่าเราก็ให้เขามาทำงานสลับกันค่ะ

อย่างในห้องครัวก็ลดเหลือครึ่งหนึ่ง
ก็รายได้ก็หายเยอะครับ เยอะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง
หลังจากโควิดท้อไหมท้อไหมไม่ท้อครับแต่ว่าเหนื่อย
แล้วเราก็คุยกันทุกวันว่าเนี่ยตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างนี้นะ
เราจะปรับตัวได้ยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็เหมือนเนี่ยต้องมีปัญหาใหม่เข้ามาทุกวันอะไรอย่างนี้
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานไปเดือนนี้
เดือนที่หกแล้วนะคะก็ต้องถามกันนิดนึงแล้วค่ะ
ว่าจะมีทายาทหรือเปล่าน้องเปล่าบอกว่า
ช่วงนี้หนูก็ว่างพี่ก็เลยว่าจะปั๊มลูกเลยละกัน
เออนะคะแล้วก็คือทั้งคู่เนี่ยตั้งเป้าปั๊มลูกเต็มที่ค่ะ
โดยนะคะก็คุณเอิร์ทบอกว่าปากกิ๊กคุณพ่ออยากอุ้มหลานหนักมากเลยนะ
ละเมอเอาไปฝันถึงว่าอุ้มหลานไปอีก

คน แฝดเลยเหรอ?
จะไม่ใช่แฝดก็ได้ค่ะแต่ว่าเป็นพี่น้องกัน

ยังไม่เคย พ่อเฝ้ารอทุกวัน
เขาถามทุกวันครับว่าจะมีหลานเมื่อไหร่
ถึงขั้นว่าเอาเก็บไปละเมอว่า

โอ้โห
ดูปากกิ๊กอยากมีหลาน
ถึงขั้นกับเอาไปฝันว่าได้อุ้มหลานจริงอุ้มหมา
ใช่นะคะก็เชียร์กันต่อไปยังแข็งแรงยังเด็กอยู่นะคะ
แล้วเดี๋ยวลุ้นกันก็อยากให้คู่นี้มีเบบีไวเหมือนกันนะคะ